ถ้ามีร้อยผมว่าเกินร้อยอะเพราะผมไม่เคยคุยแบบนี้ ไม่ใช่ผมแน่นอน ลองไปฟังเสียงกันดูก็ได้ ผมผมปรึกษากันแล้วว่า ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ใช่
ฐานเนี่ยไปตามที่กองสลากเนี่ยร้อยเวรต้องรับเป็นเลขคดี

พี่ คดีที่ว่าเนี่ยถ้าเรายืนยันอย่างนั้นมันก็ต้องไปรับคดี ลักทรัพย์พี่แล้วเป็นคดีเลยแหละ ใช่ อืม อืมใช่ น่าจะเป็นคลิปเก่านะครับ ที่ว่ามันนานมาแล้วอะ
แล้วก็ผมเคยได้ฟังมาแล้วจากมีตำรวจให้ผมฟัง
แล้วก็คือมันไม่ใช่ของผมอะ
แล้วเขาก็น่าจะเป็นเรื่องเก่ามาเล่าใหม่
ไม่ใช่เสียงผมผมก็เลยไม่ได้สนใจไงฮะ
เพราะผมไม่มีการสนทนาแบบนี้

ก็อันนี้ผมว่าเขาก็ไม่สมควรเอามาออกนะครับ
ผมเสียหายมากเลยอะเพราะว่าผมโดนด่าเท่าไหร่เป็น ทั่วประเทศนี่เท่าไหร่ครับ

แล้วลองคิดเอาเองอะผมเสียหายขนาดไหนอะประชาชนมองผมในแง่ไหนแง่แง่ลบเลย

เอาอย่างนี้ คุณแผน
เขาบอกว่าตำรวจเคยเปิดให้เขาฟังแล้ว
ผมก็ไม่อยากไม่อยากไม่สนใจว่าตำรวจที่ไหนเปิดให้ฟัง

ตำรวจเปิดให้ฟังคลิปตัวนี้

ไปตรวจสอบว่าคลิปตัวนี้ยังมีอยู่ไหม

ผมก็จะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบว่า

ใครที่มอบคลิปตัวนี้ให้ต้องรับผิดชอบ
เพราะคุณแผนได้ผลรับผลกระทบ

แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวไม่มีการหมิ่นประมาทนะ

เขาคิดทานสารนะเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดไหนหรอกนะ

ถ้าเป็นบุคคลในทารกถึงสิทธิ์ นะ

คนเราเนี่ยคนมันปากหมาเนี่ย

นะฮะส่วนเขากับผมเนี่ย

เอาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์แล้วกันจะเป็นร้อยนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยวิธีการตรวจสอบเสียงเนี่ย

คุณแผนเนี่ยเป็นแค่คนขับรถจะไปรู้จักผู้พิพากษาเหรอ
จะไปรู้จักโอ้ยในภูมิกับไปรู้จักคนนู้นคนนี้เหรอ

เนี่ยนะฮะ ใช่ไหมฮะจะจริงหรือจริงก็ไม่รู้อะนะ
แต่ว่าถามว่า มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณแผนไหม
คุณแผนบอกว่าปัจจุบันนี้หนึ่งเขาถูกไล่ออกแล้ว
ยังมาซ้ำเติมพึ่งอีก นะฮะ

ผมเชื่อเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าไม่ใช่เสียงคุณแผน
ต้องบอกว่าสนิทใจด้วยนะครับ

แปดครับ มั่นใจว่าเราไม่ได้อยู่ทาง เอ่อฝั่ง
ที่แน่นอน ผมไม่

แล้วตอนนี้เองผมก็ยังยืนยันว่า

เป็นของครูลุงจรูน
เพราะลุงจรูนเนี่ย ได้รับข้อสันนิษฐานตามกฎหมายว่า

ตาม กฎหมายกองฉลาก
เขาก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้ขึ้นเงิน
ส่วนมีการโต้แย้งสิทธิ์ก็คงให้โอกาสเขาหน่อยนะฮะ
อีกไม่นานเกินเราก็จะรู้ว่าใครโกหกนะครับ
คดีนี้ไม่เหมือนคดีครูจอมทรัพย์นะครับ